พาไปดูที่เชียงบรายกันหน่อยฮะในหมู่บ้านหนึ่งเขามีการจัดงานแต่งกันอยู่คนก็จะขับรถไปร่วมงานเยอะ
จู่ๆมีรถกระบะคันหนึ่งไปตั้งด่านลอยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะอ้างตัวเป็นตำรวจนะไปตรวจจับเรื่องของการขับรถของชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่พอใจจะมาตั้งด่านลอยทำไมตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอมก็มีการไลฟ์สดให้ดูไปชมคลิปเลยครับ
อืมด่านลอยของแท้ด้วยเพราะไปอยู่บนดอยซะด้วยนะฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าไหนบัตรเอามาดูด้วยแสดงบัตรด้วยชูบัตรด้วย
ชาวบ้านตะโกนแบบนี้นะฮะในรถเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตำรวจ
นั่งเงียบอยู่ในกระบะคันนี้นะฮะไม่ลงมาเขาอยากรู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
นะฮะก็บอกว่าตอนนั้นในหมู่บ้านเขามีการจัดงานแต่งอยู่
คนไปร่วมงานก็เดินทางขับรถมาจากหมู่บ้านใกล้เคียงนะฮะ
มีชายในภาพเนี่ยเป็นชายจากการอ้างตัวเป็นตำรวจ
นอกเครื่องแบบขับรถไปตั้งด่านจับรถที่มางานแต่ง
ชาวบ้านก็ไม่พอใจรวมตัวกันออกมาทวงถามเหตุผล
ทำไมต้องไปตั้งด่านจับคนที่มางานแต่งด้วย
ไหนแสดงบัตรหน่อยตำรวจจริงหรือเปล่านะ
เรื่องนี้จบลงโดยที่สักพักหนึ่งมีตำรวจของสภ.เมืองเชียงรายขับรถมา
มาทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
แล้วก็ชายชะกันทั้งหมดให้ลงมาจากรถ
ปรากฏว่าผู้ชายที่อยู่ในรถกระบะคันนั้นเป็นตำรวจจริงทุกคนนะฮะนะฮะ
แต่ก็ยอมรับแล้วก็จะปรับปรุงในการทำงานให้มันดีกว่านี้
ให้มีตำรวจในเครื่องแบบมาด้วยเวลามาก็มาตั้งด่านให้มันถูกต้อง
ไม่ใช่มานั่งอยู่ในรถแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบไม่ได้แสดงตัวเป็นตำรวจ
แล้วก็มาตั้งด่านอะไรแบบนี้นะฮะสุดท้ายเหตุการณ์ก็จบชาวบ้านก็แยกย้ายกันไป
การตั้งด่านเขามีหลักเขามีเกณฑ์ของเขาอยู่เนาะ